มีโพสต์นะฮะของเพจข่าวสารงานพระพุทธศาสนาออกมาโพสต์คลิปวิดีโอ
พระสงฆ์รูปหนึ่งท่านกำลังนั่งฉันข้าวในบาทยักษ์
และเขียนแคปชั่นข้อความบอกว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
รองเจ้าคณะอำเภอจังหวัดร้อยเอ็ดท่านฉันข้าวในบาท
พอเป็นคลิปแค่นาทีเดียวเผยแพร่ออกไปโอ้โหดราม่ามาจ้ะ
เออเอาไปดูคลิปกันหน่อยฮะ เอาเบิ่งเอา นี่นี่ นี่ได้ผู้ให้ความนี่ได้ผู้ให้ความร่วมมือ บาทเป็นศูนย์พระ
เป็นเจ็ดพะนะ ก็เป็นตาแซ่บเนาะ แต่ว่าผมว่าฉันเบิดนี่คือสิออกจากบาทบ่ได้หรอก นี่สันก่อนในบาท นี่นี่สันก่อนในบาทโดยจริง โอ้ยเนี่ยฮะเป็นตาแซบบอแล้วก็ญาติโยมก็ขำกันนะครับ
แต่ทีนี้คนในโลกโซเชียลบอกว่าเหตุผลกลใดท่านถึงต้องไปนั่งฉันอยู่ในบาทแบบนี้
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ต้องตรวจสอบแล้วครับ
พระที่เห็นในคลิปนี้ก็คือพระครูอุบลเขมาพร
ซึ่งเป็นท่านเจ้าอาวาสวัดอุบลบรทิพย์นะครับ
แล้วก็เป็นรองเจ้าคณะอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
ท่านได้ชี้แจงกับสื่อนะบอกว่าท่านได้รับนิมนต์ไปร่วมงานถนนวัฒนธรรม
แล้วก็ฉันเพลที่วัดปูราบ้านเป้าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาคือ สิบเอ็ด กันยายน
ก็เห็นบาดยักษ์ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ
บาทยักษ์ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางหกสิบเซนติเมตรสองฟุตแล้วนะคุณ
ลึกลงไปเกือบสามฟุตนะฮะแปดสิบเซนเนี่ยนะครับ
อาตมาก็เลยไปนั่งฉันเพลในบาทซะเลย
แค่อยากจะสื่อเป็นคติธรรมและคิดว่าคงเป็นพระสงฆ์รูปแรกที่ฉันข้าวในบาทจริง
ซึ่งส่วนตัวอาตมาเชื่อว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะฮะฟังเสียงท่านหน่อยนะครับ
อาตมาเข้าไปด้วยความเคารพอาตมาบ่ได้ว่าเพิ่นสิไปเป็นอันนี้ อาตมาคิดพอแต่สมัยพระพุทธเจ้าเผยแผ่พุทธศาสนาใหม่ เพิ่นสามารถเอาบา
ฉันในบาทก็ถือว่าเป็นคติธรรมคือฉันข้าวในบาท
เวลาที่เราเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับพระเวลาฉันข้าว
ท่านก็เอาข้าวทั้งหมดมาใส่บาทเดียวใช่ไหม
แล้วก็คลุกเคล้ากันแล้วก็ฉัน
แต่ทีนี้ใช้คำนี้แหละว่าฉันข้าวในบาท
มานั่งฉันอยู่ในบาทจริงซะเลย

ดอกไม้ปัจจัยที่ญาติโยมมาแล้วก็ถวาย เออนะครับ
แต่ท่านเห็นว่าน่าจะเข้าไปนั่งได้พอดีนะครับ
แต่ทีนี้ญาติโยมบอกว่ามันเสียภาพลักษณ์เสื่อมศาสนาอะไรหรือเปล่า
และอีกอย่างหนึ่งคือกลัวกลัวอันตรายว่าท่านเนี่ย
เข้าไปนั่งแล้วมันจะล้มลงมานะครับ
คือท่านหนักห้าสิบสองนะสูง๑หกสิบหกเซน
เวลาลงไปในบาทขนาดบาทมันเท่าไหร่ปากบาท

แล้วก็พระเด็จพระคุณท่านอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว

เรื่องนี้พระพยอมกรยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วที่จังหวัดนนทบุรีนะ
ก็เป็นห่วงเหมือนกันบอกพระเด็จพระคุณเจ้านะฮะ
ท่านอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วท่านเข้าไปนั่งในบาทแบบนั้น
ระวังบาดมันโค้นแล้วจะเป็นอันตรายต่อท่านเองนะครับ
แล้วก็พระพยอมท่านมองว่าทำแบบนี้ไม่รู้ว่าประโยชน์มันอยู่ตรงไหน
ซึ่งหากบาดล้มหรือโค้นจะเจ็บตัวเปล่า
ก็เลยฝากถึงลูกศิษย์ว่าควรช่วยกันเตือนอย่าไปสนับสนุนให้ทำอะไรแปลก
ทั้งยอมรับว่าตั้งแต่เกิดมา พระพยอมเองท่านก็ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนนะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ผิดวินัยสงฆ์แหละแต่ชาวโลกอาจจะไม่สรรเสริญนะครับ
ทำอย่างนี้เขาเรียกทำตนให้ลำบาก
แทนที่จะนั่งฉันข้างนอกสบายๆ แต่ถ้าทำไปเพื่อให้ กิเลสอวด ว่าแบกกว่าคนอื่น
แม่ข้างนอกไม่อยู่ไปอยู่ในบาตร ให้ทราบว่าจำวัดในนั้นด้วยหรือเปล่า
พระพยอมฐานไปจำวัดในนั้นด้วยหรือเปล่า ครับขณะที่นายอำเภออาจสามารถนะฮะ คือจะนอนในนั้นด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ก็คือในอำเภอสุวัสดิ์เบ้าจังหารเนี่ยบอกว่าคิดว่าพระครูอุบลท่านก็คงมีเหตุผลของท่านเองก็ต้องยอมรับว่าท่านเนี่ยเป็นพระที่
นับถือของชาวบ้านจำนวนมาก เรื่องแบบนี้อาจจะไม่ได้ผิดอะไร ท่านก็อาจจะมีกุศโลบายมีความคิดอะไรขอ งท่าน ค่ะ อ่าvolume